เอาล่ะมาถึงข่าวที่ผมโปรยเอาไว้นะครับ
ชาวบ้านสิบสองหมู่บ้านด้วยกัน
รวมตัวกันไปที่โรงพยาบาลควนกาหลงที่จังหวัดสตูนนะฮะ
คือนิเหล่านี้เขารับจ้างทำอาหาร
ให้ผู้ป่วยที่กักตัวโควิด สิบเก้า
รวมกันเนี่ยนะครับค้างเงินชาวบ้านอยู่ สามล้านกว่าบาทเนี่ย
คือโรงพยาบาลจ้างเขาทำอาหาร
ยังไม่ได้จ่ายเงินครับใช่ชาวบ้านสิบสองหมู่บ้าน
ในตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลง
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนนะครับที่พวกเขาเนี่ยรับจ้างทำอาหาร
ให้กับผู้ถูกกักตัวแล้วก็ผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
รวมตัวกันมาที่มัศยิตนูรินฮูดานะครับ
เพื่อทวงถามเงินค่าทำอาหารของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ที่โรงพยาบาลควนกาหลงติดค้างไว้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว
จนถึงเดือนเมษายนปีนี้รวมแล้วกว่าหกเดือนครับ
นางสาวเกษราพรนวลน้อยนะครับหนึ่งในตัวแทนของชาวบ้าน
เล่าบอกว่าตอนแรกมีการตกลงกับทางโรงพยาบาลนะครับ
ให้พวกเธอเนี่ยออกค่ากับข้าวไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเบิกทีหลัง
สำหรับเธอเนี่ยควักไปแล้วเนี่ยนะครับห้าแสนได้ครับ
โอ้โห ที่ผ่านมานะครับ
เธอเคยไปทวงถามกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ก็ชี้แจงบอกว่าต้องรอเอกสารจากโรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพตะบนทุ่งนุ้ย

แล้วล่าสุดเนี่ย เธอโทรไปถามเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
คำตอบก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมคืออะไร
คือน้ำเสียงที่ไม่พอใจของเจ้าหน้าที่ฮะ
โอ้โหและจากการสอบถามเพื่อนในตะบนควนกาหลง
หมู่บ้านที่รับงานนะฮะ

จะมีก็แค่ที่อำเภอควนกาหลงเพียงแห่งเดียว
ที่ค้างนะฮะค้างจ่ายเงินทั้งหมดประมาณสามล้านบาทครับคุณผู้ชม
เดือดร้อนมากแล้วตอนนี้สิบเดือนกว่าแล้วยังไม่ได้รับตังค์ที
ตอนแรกเขาตกลงว่าให้ คนทำกับข้าวออก

ถึงทีนี้พอเสร็จแล้วเขาก็ จะจ่ายค่ากับข้าวแทนให้ทีหลัง

รวมทั้งค่าใช้จ่ายทั้งหมดห้าแสนสี่หมื่นบาทค่ะ
มาจากทองบ้างตังค์ที่เก็บบ้าง
ยืมพี่น้องมาบ้าง

หวังจะได้คืนแล้วก็ถึงตอนนี้ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้คืน

นึกถึงที่ชาวบ้านออกเงินให้ไปก่อนมากขนาดนี้นะ
แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนไปไปหมุนไปจ่ายล่ะครับ
นายวินัยปานดำท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลควนกาหลง
บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากความล่าช้าของเอกสาร
ชื่อใบส่งของกับบัตรประชาชนประจำตัวประชาชนไม่ตรงกัน
ต้องส่งกลับไปให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตะบนทุ่งนุ้ยแก้ไข
โอ้โหคุณผู้ชมฮะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจำได้ไหม
ก่อนหน้านี้นะมีคุณหมอออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
ทวงถามเงินค่าปฏิบัติหน้าที่เหมือนกัน
ตั้งแต่ปีที่แล้วนี่คล้ายแบบนี้เลย
ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะครับอนุมัติแล้วแต่ยังไม่ได้ตังค์

โอ้โหต้องแก้ไขแล้วถ้าอย่างนี้มันมีอะไรผิดปกติแล้ว
ขนาดหมอนะแล้วนี่ชาวบ้านนะตามให้เขาหน่อยเงินเขาต้องใช้